ขับรถขับรากลางดึกต้องระมัดระวัง
ถนนบางส่วนเขาอาจจะมีการซ่อมมีการทำทางกัน

แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนหนึ่งขับรถมาเร็ว
ไม่ทันเห็นว่ามีกลวยมีป้ายตั้ง
ก็เลยเข้าไปชนฮะทะลุทั้งกลวยทะลุทั้งป้าย
จนกระทั่งทะลุไปชนรถบรรทุก
และเธอก็บาดเจ็บสาหัสติดอยู่ภายในรถนะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องพยายามใช้เครื่องตัดถ่าง
ในการที่ช่วยคนเจ็บออกมานะครับ
นำร่างของคนเจ็บก็คือนางสาวแพรวพันธ์เอกกุลอายุสามสิบปีนะ
ซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคันนี้
แล้วไปชนเข้ากับท้ายรถบรรทุก
ได้รับบาดเจ็บที่หน้าผากเป็นแผลขนาดใหญ่

ด้านหน้าก็พังยับเลยกระจกหน้าแตกละเอียด
ฝากระโปรงและหัวเก๋งยุบเข้ามาเลยนะครับ
ขณะที่รถสิบล้อบรรทุกยางมะตอย
ซึ่งจอดเรียงกันอยู่บนถนนเลนกลาง
ถูกชนท้ายเสียหายไปหนึ่งคันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกเมื่อคืนนี้
ช่วงเลยหน้าห้างบิ๊กซีบริเวณกม๑๒
ถนนเทพารักษ์ตำบลบางพลีใหญ่อำเภอบางพลี

จริงแล้วถนนเส้นนี้สี่เลนนะคุณนะ
แต่ถูกปิดไปสามเลน
จะเหลือเลนซ้ายเลนเดียว

กำลังเทยางมะตอยซ่อมแซมถนนกันอยู่นะครับ
สอบถามคนงานซ่อมถนนเล่าให้ฟังบอกว่า

มีการตั้งป้ายลูกศรบอกทางเตือนแล้ว
ก่อนจะถึงรถสิบล้อที่จอดอยู่ท้ายตรงนี้นะฮะ

ตั้งป้ายตั้งไฟตั้งกลวยไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่รถของผู้บาดเจ็บวิ่งมาด้วยความเร็ว
ชนเข้ากับกลวยแล้วก็ป้ายไฟจนทะลุ
ชนท้ายรถสิบล้อที่จอดอยู่นะครับ

พุ่งขึ้นฟุตปาดไปจอดนิ่งสนิท
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บในรถนะฮะ
ไฟใหญ่เหรอคะ คือวิ่งมาไวมากเลยค่ะพวกหนูมองกันอยู่ว่าเฮ้ยทำไมรถคันนี้ไม่หยุดใช่ไหมเขาวิ่งมาน้องเขาชนป้ายป้ายไฟใหญ่เหรอคะ ป้ายใหญ่

ใช่ค่ะน้องคือคือมาตรงเลยไม่หักหลบเลย
ตรงเลยแล้วก็พอพอถึงรถสิบล้อพอชนตุ้มแล้วน้องหักน้องหักออกมา
นี่แหละครับทีนี้ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็สอบปากคำพยานที่เห็นเหตุการณ์รวมถึงบรรดาช่างบรรดาอะไรแล้วนะฮะ
ก็จะรอให้ผู้บาดเจ็บในอาการดีขึ้น
ก็จะเรียกมาสอบสวนหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะครับ